ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะคะเป็นข่าวเด่นที่คุณพี่บุ๊กเนี่ย
โปรยไปตั้งแต่ช่วงต้นแล้วก็คือ
ชายคนหนึ่งเขาง้อภรรยาของเขา ไม่สำเร็จ ครับ
สุดท้ายไปเผาบ้านเผาช่องวอดเสียหายไปตั้งห้าหลังคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดนะคะตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีล่ะนะคะ
พร้อมอาสาบรรเทาสาธารณภัย
ร่วมกันดับเพลิงในซอยจรรย์สนิทวงศ์ ยี่สิบแปด เขตบางกอกน้อย
ในช่วงค่ำที่ผ่านมานั่นเองนะคะ
ที่เกิดเหตุนั้นเป็นบ้านไม้ปลูกติดกันหลายหลังค่ะทำให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้เวลาอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง

ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนางสาวรายาอายุสิบห้าปี

เธอเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ตัวเธอเองเนี่ยนะคะพร้อมกับนางสาวอมรวรรณซึ่งเป็นพี่สาว
ไปนั่งคุยกับป้าที่อยู่บ้านข้าง
แล้วก็มีนายพงธนาซึ่งเป็นพี่เขย
คือสามีของพี่สาวเธอเนี่ยเพิ่งจะเลิกรากันไป
ได้ประมาณสักสองสัปดาห์ อุ้มลูกสาวสามขวบ ครับ
มาหาพี่สาวของเธอขอปรับความเข้าใจ

พี่เขยเลยแบบโมโหพังประตูบ้านแล้วก็กลับออกไป

สักพักหนึ่งพี่เขยกลับมาใหม่เดินไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ

จากนั้นก็เลยได้ยินเสียงระเบิด
ไม่ทันใดค่ะไฟก็ลุกท่วมอย่างรวดเร็วนะคะ
พยานอีกคนหนึ่งเล่าให้ฟังบอกว่า
ได้ยินเสียงสองสามีภรรยานี่แหละทะเลาะกันเสียงดัง
ได้ยินเสียงผู้ชายเขาตะโกนว่า
ถ้าติดคุก มึงต้องตาย
ขออนุญาตตามนี้เลยนะคะ
จากนั้นไฟก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ทีนี้ค่ะก็มีผู้ที่ให้ข้อมูลนะคะ

นายพงธนาเนี่ยนะคะมีอาชีพเป็นคนรับก่อสร้าง
แต่อาจจะไม่ค่อยทำงานนะคะ
ชอบดื่มเหล้าเสพยา
เคยติดคุกคดียาเสพติดมาแล้ว
ภรรยาก็เลยขอเลิก
เขาเคยนำปืนไปขู่ยิงภรรยาที่ร้านนมสดแล้วนะคะ

แล้วท้ายที่สุดก็มาก่อเหตุแบบเนี้ยทำให้เดือดร้อนกันไปหลายคนตำรวจก็เร่งติดตามตัวนายพงธนามาดำเนินคดีในวางในเรื่องของการวางเพลิงต่อไปด้วยนะคะ